บอกว่าประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ควรที่จะลดแล้วก็งดการทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยนะคะ

เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีค่าเท่ากับ

ซึ่งค่านี้ถือว่าเกินค่ามาตรฐานนะคะ
แล้วก็เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่น้องภูเก็ตแล้วนะคะ
ก็เลยตอนนี้จังหวัดได้มีการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งประชาสัมพันธ์แล้วก็เร่งเตือนประชาชน
ให้ติดตามข่าวสารและปฏิบัติตามคำแนะนำของราชการ
เคร่งครัดแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ขณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ต
ลงพื้นที่แจกจ่ายหน้ากากอนามัยแก่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
เพื่อป้องกันอันตรายจากกลุ่มควันต่างด้วย
สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตค่ะ
ขอให้ชาวเรือใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือ
ใช้ความปลอดภัยปฏิบัติกฎ
ปฏิบัติตามกฎการเดินเรือในลักษณะที่ทัศนวิสัยจำกัดอย่างเคร่งครัด
คือไม่ใช่ว่าส่งผลกระทบต่อการใช้รถใช้ถนนอย่างเดียว
ในทะเลไอ้หมอกควันที่เกิดขึ้นเนี่ยก็กระทบเรื่องของการเดินเรือด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วใช้สัญญาณไฟสัญญาณเสียง
หรือวิทยุสื่อสารในการติดต่อสื่อสารต่างเนี่ย

แจ้งเตือนต่างก็ต้องมีการรับฟังด้วยนะคะ
ที่สำคัญต้องใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งที่เดินทางด้วยค่ะ